ครับ คุณผู้ชมคุณสืบสกุลคะเรามาดูเรื่องโครงการเราชนะกันหน่อยดีไหม
ดีครับในโครงการเราชนะใช่ไหมฮะคุณอย่ายอมแพ้
เพราะว่าวันนี้อาจจะมีข้อความที่ส่งเข้ามาหาคุณ
บอกว่าคุณไม่ผ่านการพิจารณาในโครงการเราชนะ
ตัวเราก็ถามตัวเองบอกว่าจะไม่ผ่านได้ไง
เงินไม่มีเลยรายได้ไม่มีเงินเดือนไม่มีรายได้ไม่ถึงสามแสนบาทต่อปี
เงินฝากก็ไม่ต้องพูดเลย๕สองห้าแสนไม่มีแน่นอน
แต่ทำไมฉันถึงไม่ได้เราชนะนะครับ
คุณผู้ชมอย่าเพิ่งท้อวันนี้เป็นวันแรกที่เปิดให้ไปกดปุ่มทบทวนสิทธิ
ใช่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครเนี่ยดูข่าวนี้อยู่
แล้วอยากจะหยิบโทรศัพท์มือถือหรือว่าเปิดคอมแล้วทำไปพร้อมกันเลยก็ได้เหมือนกันนะคุณผู้ชม

คือสำหรับวันนี้ค่ะใครที่เคยลงทะเบียนในโครงการคนละครึ่ง
หรือว่าเราเที่ยวด้วยกันไปแล้วทีนี้พอไปตรวจสอบสิทธิ์
ปรากฏว่าไม่ผ่านการคัดกรองสิทธิ์เข้าร่วมโครงการเราชนะ
เพราะว่าเขาให้ตรวจสอบสิทธิ์ได้สำหรับกลุ่มนี้ก็คือวันที่ห้าถูกไหม

หรือว่าในอีกกลุ่มหนึ่งก็คือคุณไม่เคยลงโครงการอะไรเลย
แต่ว่าคุณลงโครงการเราชนะแล้วก็ไม่ผ่านเหมือนกัน
คุณก็ไปกดปุ่มทบทวนสิทธิ์นี่ปุ่มเหลืองเมื่อกี้ชี้ให้ดูเลย
พอกดเสร็จแล้วเนี่ยนะคะเข้าไปเนี่ยคุณผู้ชมก็อย่าลืมนะกรอกข้อมูลตามที่ระบบเขากำหนดเลย
ประชาชนบอกว่าเบื่อจังเลยกรอกข้อมูลซ้ำอีกแล้วเนี่ยนะ
ใช่ค่ะมีอะไรบ้างอันดับแรกคุณผู้ชมกดปุ่มทบทวนสิทธิ์สีเหลืองส้มนี้ก่อน
อันดับแรกนะ หลังจากนั้นค่ะพอเข้าไปแล้วคุณกรอกข้อมูลค่ะ
ตามที่ระบบเขากำหนดเลย ใส่รหัสบัตรประชาชน ใช่ฮะ
เลขบัตรประชาชนชื่อและนามสกุลภาษาไทยนะฮะคนไม่มีชื่อกลางไม่ต้องใส่ชื่อกลางนะฮะ
แล้วก็วันเดือนปีเกิดนะครับก็เป็นข้อมูลตามบัตรประชาชน
จากนั้นท่านกดปุ่มขอทบทวนสิทธิ์ตึ้งเข้าไปเลย
ขั้นตอนที่สี่คือกระทรวงการคลังจะนำข้อมูลของท่านไปคัดกรองใหม่อีกครั้ง
โดยผู้ยื่นขอทบทวนสิทธิ์ต้องมีคุณสมบัติตามที่มติคอรมอมีมติ
เห็นชอบเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมาเช่นมีเชื้อ ชาติไทย ใช่
อายุเกินสิบแปดปีไม่เป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบ
ไม่เป็นข้าราชการพนักงานไม่เป็นข้าราชการการเมืองอะไรเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ขั้นตอนที่ห้านี่นะครับเขาจะมีการตรวจสอบ
แล้วก็ส่งคำตอบมาให้คุณ
ว่าคุณผ่านหรือไม่ หลังจากกดทบทวนไปแล้ว
เขายังไม่ได้กำหนดวันมาหรือเปล่าคะ

ว่าจะบอกจะให้เราเข้าไปตรวจสอบอีกทีหนึ่ง
แต่ว่าคงเป็นช่วงคืออันนี้
เรากดได้วันที่ แปด กุมภาพันธ์ใช่ไหม ใช่

ถ้าไม่ผ่านอีกก็ต้องมาทบทวนสิทธิ์ได้อีกไหมหรือยังไงต่อไป
รอบนี้ยื่นทบทวนสิทธิ์ได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นคุณผู้ชม

ถูกต้องเมื่อกี้กราฟิกที่ขึ้นหน้าจอทั้งหมดหกข้อ

หลังจากนั้นข้อสี่ ห้า หกเนี่ยคือเป็นของฝั่งรัฐ

ครับ ซึ่ง ในเบื้องต้นนะคุณ แต่ ทีนี้
บอกว่าสำหรับผู้ที่ถูกตัดสิทธิ์จากโครงการเราชนะ
เบื้องต้นมีแล้วแปดล้านสี่แสนรายนะคุณ
ค่ะส่วนกลุ่มคนตกงานหรือว่าคนว่างงานในปีที่แล้วเนี่ยนะ
ปีหกสามที่ถูกตัดสิทธิ์เพราะว่ามีรายได้พึงประเมิน
คือเขาไปคิดปีภาษีหกสองไงแล้วก็มีรายได้พึงประเมินเกินสามแสนบาทคุณ
เรื่องนี้มันกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์เยอะเหมือนกัน
ตั้งแต่โอ้โหตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะคะ ใช้ฐานภาษีปีหกสองนะ
ถูกต้องค่ะแล้วทำไมถึงเอาฐานภาษีปีหกสองแล้วจะยังไงต่อ
คือทางกระทรวงเขาก็ออกมาบอกแล้วว่าสาเหตุที่ต้องใช้ฐานภาษีปีหกสอง
เป็นเพราะว่าตอนนี้ยังรวบรวมข้อมูลของภาษีปีหกสามยังไม่เรียบร้อย
แต่ถ้าเกิดว่าได้รับผลกระทบสำหรับกลุ่มนี้เนี่ยนะ
ตอนนี้กำลังหาแนวทางพิจารณาช่วยเหลืออยู่
คืออาจจะดูเขาอาจจะปรับมาใช้ฐานรายได้ปีหกสาม
แต่ว่าตอนนี้เขากำลังเปิดให้ยื่นภาษีใหม่อยู่ไงคุณ

ใช่ค่ะซึ่งทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
เขายืนยันว่าจะมีการดูแลช่วยเหลือกลุ่มนี้แน่นอนนะคะ
เมื่อวานผมไปเจอคุณผู้ชมท่านหนึ่งบอกว่า
โอ้โหเราไม่มีรายได้มาเลยสองปีแล้ว
แต่ว่า เราได้รับคำตอบมาจากโครงการว่าอะไรรู้ไหมฮะ
ว่าคุณมีรายได้เกิน สามแสน บาทต่อปี
บ่นให้ผมฟังบอกว่าไม่มีรายได้สักบาทต่อเดือน

ใช่กรณีไม่มีรายได้ไม่พอ
เรื่องเงินออมไงในบัญชีเงินฝากอีกห้าแสนบาท
บางคนเขาบอกว่าฉันอุตส่าห์เก็บหอมรอมริบมา

แต่ว่ารายได้ที่เข้ามามันไม่มีแล้ว
ทำไมถึงพิจารณาจากบัญชีเงินฝาก
แล้วก็ไม่ได้รับการช่วยเหลือแบบนี้
เออนะครับซึ่งวันนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นวันที่

ว่าฉันได้รับสิทธิ์ในโครงการเราชนะหรือไม่
แล้วก็ไปกดปุ่มทบทวนสิทธิ์เป็นวันแรกนะครับ
ซึ่งปัจจุบันจนถึงวันนี้นะ
ถือว่ามีผู้ลงทะเบียนแล้วทั้งสิ้น เก้าล้านห้าแสนสี่หมื่น คนนะครับ
ซึ่งระบบจะมีการตรวจสอบแล้วก็ทยอยแจ้งผล
ให้ท่านได้ทราบอย่างต่อเนื่องนะครับ
ขณะที่นางสาวกุลยาตันติเตมิตรนะฮะ
โฆษกระทรวงการคลังเปิดเผยนะครับ
ผู้ที่ผ่านการตรวจสอบสิทธิ์แล้ว
หากท่านได้รับสิทธิ์แต่ท่านยังไม่มีแอปพลิเคชันเป๋าตัง
ซึ่งตอนนี้แอปเป๋าตังค์ก็โดนบ่นอยู่นะฮะ
ว่าวันดีคืนดีเดี๋ยวก็ใช้ไม่ได้
เมื่อวันหยุดที่ผ่านมาอ้าวก็มีปัญหาอีกนะครับ
แต่ถ้าแอปใช้ได้แล้วนะฮะ
แล้วก็ท่านโหลดแล้วขอให้ท่านรีบไปยืนยันตัวตน
ภายในแอปเป๋าตังค์ให้สำเร็จเสร็จสิ้นซะนะครับ
เพื่อที่จะรอรับเงินโอนสัปดาห์แรก สองพัน บาท

ก็จะโอนให้ทุกอาทิตย์อาทิตย์ละ หนึ่งพัน บาทอะ

กุมภาแล้วก็สี่มีนาสิบเอ็ดมีนาเอ่อ
รวมถึงสิบแปดมีนาแล้วก็ยี่สิบห้ามีนา

อาทิตย์ละหนึ่ง พัน ก็ครบ จนครบวงเงินเจ็ดพัน บาทนะคะ

ขอให้ประชาชนระมัดระวังในเรื่องของการดาวน์โหลดนะฮะ
ให้อ่านส่งหรือแชร์ข้อมูลต่าง
เกี่ยวกับโครงการเราชนะอย่างรอบครอบ
เพราะปัจจุบันนั้นในส่วนเกี่ยวข้องกับโครงการเราชนะเนี่ย
รัฐบาลได้จัดทำเฉพาะเว็บไซต์ชื่อเดียวเลยนะ
และแอปพลิเคชันเป๋าตังค์เท่านั้น
ส่วนเว็บไซต์อื่นแอปพลิเคชันอื่น
ชื่อเหมือนชื่อคล้ายหลอกลวงเลยเนี่ยนะฮะ
ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับโครงการเราชนะของรัฐบาล
และของกระทรวงการคลังแต่อย่างใดนะครับ
ก็เลยขอเตือนเลยให้ประชาชนเองก็ต้องระมัดระวัง
แล้วก็ขู่ไปถึงผู้มีพฤติกรรมแอบอ้าง

หรือทำให้ประชาชนเข้าใจผิด
ขอให้หยุดการกระทำดังกล่าวนี้นะฮะ
หากพบว่ามีการกระทำความผิด
ก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายทันทีต่อไปนะครับ
ค่อยดูค่อยเช็คสิทธิ์ของท่าน

โหลดแอปเป๋าตังค์ไว้ก่อนก็ได้นะฮะ
แล้วก็ใครที่แบบไปทบทวนสิทธิ์แล้ว
ติดขัดปัญหาอะไร ส่งมาบอกส่งข้อความมาบอกกันได้นะคะ อ่าฮะ
จะไลน์หน้าจอหรือว่าคอมเมนต์ในเฟซบุ๊คในยูทูป
อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวต้องย้ำคุณผู้ชมอีกนิดนึง

จะต้องรออะไรขนาดไหนหรือรายละเอียดมันยังมีคำถามอยู่

โดยเฉพาะธนาคารกรุงไทยทุกสาขาถามเจ้าหน้าที่เขาก็ได้
รวมถึงอีกกลุ่มหนึ่งที่น่าเป็นห่วง
กลุ่มที่ไม่มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนไง

เรียกว่าโทรศัพท์แบบกดปุ่มหรือว่าปุ่มกดเนี่ยนะครับ
วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้
คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่มีโทรศัพท์แบบนี้นะฮะ

ก็คือมีออมสินมีกรุงไทย

ใช่ท่านไปแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่เขาดูแลท่าน
ก็จะต้องมีวิธีการในการที่จะไปลงทะเบียน
และหลังจากนั้นถ้าจะต้องโหลดแอปเป๋าตังอะไรอย่างไร

เดี๋ยวรัฐเขาพยายามหาทางออกเรื่องนี้ด้วย

เพราะว่ากลุ่มแรกเขาก็ไม่ได้เงินสดอยู่แล้ว
อันนี้มันจะมีแนวทางที่เหมือนหรือว่าต่างกันยังไง